ยังไงล่ะพื้นถิ่นพื้นทั่วไปเนี่ย
บอกว่าทางอีสานมีของดีของเด็ดให้ได้หาให้ได้แห่กันครับ

โอ้ยผมแย้ผมแย้

ผมแย้จริงอันนี้คือแย้เลย

คุณดูดิภาพยังจับไม่ทันอะ

เพื่อหาแย้การล่าแย้แบบวิถีพื้นถิ่น

เขาบอกว่าจะต้องไปหารูมันขุดนิดหน่อย
หรือไม่ก็ไปหารูแล้วก็ใช้บ่วงเชือก

หากินกันแบบธรรมชาติเป็นวิธีการง่ายครับ
คือจริงมันมีวิธีการหลากหลายในการหาแย้นะ
บางคนเขามีอุปกรณ์ในการล่าแย้ก็ว่ากันไป

หรือจะวางเอาไว้ดักอยู่ตรงปากปากช่อง
มาเจ้าลืมสัญญา ปากรูมัน

ปากช่องนี่ไปทำไมเหรอ เออ

จะปิ้งก็ได้เอามาย่างก็ได้

ทำให้สะอาด แล้วก็ทำให้สุกด้วย สุกด้วย
แล้วก็ทานกันได้อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรกัน
ยังไงขอขอบคุณภาพดีแบบนี้นะครับ
เป็นวิถีชีวิตวิถีพื้นถิ่น